คุณผู้ชมครับทุกวันที่ สามสิบ สิงหาคมของทุกๆ ปีนั้นเป็นวันผู้สูญหายสากลนะครับ
ที่ผ่านมาเองประเทศไทยก็มีการทำให้รณรงค์เรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มีการจัดกิจกรรมเสวนาเพื่อปลุกกระแสและช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น

นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สถิติบุคคลที่สูญหายจากการถูกบังคับให้สูญหาย หรือถูกอุ้มหายมีจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง คน
ในจำนวนนี้มีทั้งสูญหายจากเหตุการณ์ทางการเมือง การละเมิดสิทธิมนุษยชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้
และในกรณีแทรกแซงคดีเพื่อปกป้องเจ้าหน้าที่รัฐ
แต่จนถึงปัจจุบันกลับยังไม่มีกฎหมายที่จะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดแต่อย่างใด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่รัฐที่มีเพียงฐานความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อย
หรือความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ มีโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปีเท่านั้น
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจึงจัดเวทีเสวนาวิชาการหัวข้อคนหายกับร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการบังคับบุคคลให้สูญหาย
เพื่อรวบรวมความเห็นเสนอต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
โดยผู้เข้าร่วมเสวนาเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าการบังคับให้บุคคลสูญหายถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างสูงสุด
ซึ่งในต่างประเทศมีโทษจำคุกตลอดชีวิตกับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่กระทำความผิดในกรณีนี้
พร้อมเห็นว่ากฎหมายฉบับนี้ควรจะบัญญัติให้ผู้บังคับบัญชาจะต้องร่วมรับผิดชอบ
หากผู้ใต้บังคับบัญชาไปอุ้มหายบุคคลอื่นแม้ว่าจะไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดก็ตาม
รวมไปถึงการยกเลิกคุมขังในที่ลับหรือในที่ที่ไม่เปิดเผย
พร้อมกันนี้ควรตั้งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทรมานและการบังคับบุคคลให้สูญหาย
โดยคณะกรรมการชุดนี้จะมีอำนาจสืบสวนสอบสวนและสามารถบุกค้นสถานที่ที่คาดว่าจะมีการซ้อมทรมาน
หรือทำให้บุคคลสูญหายโดยไม่ต้องแจ้งล่วงหน้า
รวมไปถึงการออกกฎหมายคุ้มครองนักสิทธิมนุษยชน หรือญาติที่ฟ้องคดีอุ้มหายกับเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ให้ถูกฟ้องกลับทั้งทางแพ่งและอาญา
นอกจากนี้ยังเสนอให้การดำเนินคดีต่างๆตามกฎหมายฉบับนี้
ขึ้นเฉพาะสารพลเรือนหรือสารยุติธรรมเท่านั้น
โดยไม่ต้องขึ้นสารทหารแม้ว่าผู้กระทำความผิดจะเป็นทหารก็ตาม
และไม่มีการกำหนดอายุความต่างจากกฎหมายอาญาทั่วไป
ขณะเดียวกันยังจะต้องดำเนินการเยียวยาให้กับญาติผู้ถูกอุ้มหายด้วย
นี่คือข้อเสนอที่ถูกระดมความเห็นมาจากญาติผู้ถูกอุ้มหาย
นักสิทธิมนุษยชนและนักกฎหมาย
เพื่อหวังว่ากฎหมายที่จะผ่านการพิจารณาของสนชฉบับนี้
จะเป็นกฎหมายที่สามารถป้องกันและปราบปรามการทรมาน
และการบังคับบุคคลให้สูญหายได้อย่างแท้จริง สิริญญานิมกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน